คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้ครับ
เป็นอุบัติเหตุที่หลายคนสนใจติดตามข่าวนะครับ
เพราะว่าไฮโซหนุ่มนักธุรกิจดัง
ขับเครื่องบินเล็กจอดที่ลานบิน
แต่ปรากฏว่าที่ลานบินตรงนั้นนะฮะมีคนมาวิ่งออกกำลังกาย
ทำให้เครื่องบินเล็กลำนี้ชนผู้ชายคนนี้จนเสียชีวิต
มีคำถามหลายคำถามว่าสรุปแล้วตรงนี้เป็นลานจอดเครื่องบิน
หรือเป็นสถานที่ออกกำลังกายกันแน่
ไม่เคยเกิดอะไรแบบนี้บ่อยนะคะไม่ค่อยเห็นนะคะ

คนที่ขับเครื่องบินเป็นน้องภรรยาของนายเนวินชิดชอบ
อดีตนักการเมืองดังคนยิ่งสนใจข่าวนี้ไปใหญ่เลยนะฮะ
นี่ครับเหตุเครื่องบินเล็กเฉียวชนคนจนเสียชีวิต
ภายในบริเวณสนามบินสหพัฒน์นะครับ
เจ้าหน้าที่รุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วครับ
ใบพัดหน้าปีกเครื่องบินด้านขวามีรอยแตกได้รับความเสียหาย
ล้อหลังซ้ายแตกได้รับความเสียหาย
และที่สำคัญนะครับพบศพของชายหนึ่งคน
ลำตัวท่อนบนตั้งแต่เอวขึ้นไปขาดจากท่อนล่าง
ทราบชื่อภายหลังก็คือนายสิทธิเดชแช่ลีแช่ลี่อายุห้าสิบเอ็ดปี
จากการสอบสวนนายบรามสุภาอายุสี่สิบเก้าปี

ขับเครื่องบินเล็กมาจากสนามบินดอนเมือง

จากนั้นเขารู้สึกว่าชนอะไรสักอย่างหนึ่ง
ปรากฏว่าเป็นการชนคนครับ
ชนนายสิทธิเดชซึ่งกำลังออกกำลังกาย
ที่บริเวณกลางรันเวย์สนามบินเลย

อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่รับไว้เป็นคดีชนะสูตรก่อน
และจะได้ทำการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไปนะครับ
คือมีรายงานว่าสำหรับนายบรามสุภาคนขับเครื่องบินเล็ก
เป็นน้องภรรยาของนายเนวินชิดชอบอดีตนักการเมือง
โดยปกติแล้วนายรามจะใช้เครื่องบินไปทำธุระตลอดเวลา
กระทั่งมาเกิดเหตุดังกล่าวนะครับ
เรื่องนี้อย่างที่บอกคนสนใจติดตามข่าวนะฮะ
พลตำรวจโทปิยะตะวิชัยก็เปิดเผยนะครับ
ว่าผู้เสียชีวิตทำงานในโรงงาน
แล้วก็มาวิ่งออกกำลังกายบริเวณรันเวย์
และเครื่องบินก็บินเข้ามาจอดแล้วก็ชนเขาอย่างจัง
คดีนี้มีคนสนใจตอนนี้ได้สั่งการ
ให้ผู้การจังหวัดควบคุมดูแลคดีด้วยตนเอง
แล้วก็ต้องมีการเรียกสอบพยานรวมทั้ง
สรุปสำนวนหลักฐานต่างให้เรียบร้อย
ซึ่งหากสอบสวนเสร็จก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีอยู่แล้วนะครับ
แต่จะขึ้นอยู่ที่ว่าจงใจหรือไม่จงใจ
ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรนะครับ
คนสนใจเพราะว่าเป็นน้องเมียคนดังก็กลัวเรื่องจะเงียบ
และอีกอย่างหนึ่งเรื่องที่ต้องตรวจสอบคือ
ลานจอดเนี่ยมันเป็นสถานที่ออกกำลังกายได้หรือเปล่านะครับ
เรื่องนี้ทนายเดชากิติวิทยานันต์ได้ออกมาให้มุมมองในคดีนี้
บอกว่าต้องดูเจตนาและดูว่าสถานที่ตรงนี้

หรือว่าเป็นเขตเฉพาะห่วงห้ามสำหรับเครื่องบินเท่านั้นนะครับ
บริเวณที่มีการชนคนจนถึงแก่ความตายบุคคลนั้น
มาอยู่ในบริเวณที่ห้ามเข้าหรือบริเวณที่สำหรับเครื่องบินขึ้นลงหรือไม่
ถ้าเป็นแบบนั้นก็นะผู้ตายมีส่วนผิดแล้วก็ไม่สามารถใช้ความระมัดระวังได้
ก็จะกลายเป็นเรื่องของเหตุสุดวิสัย
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าบริเวณดังกล่าวเป็นบริเวณที่สามารถออกกำลังกายได้ไหม
มีเครื่องหมายอะไรห้ามหรือไม่อย่างไร
ถ้าสมมุติว่าบริเวณดังกล่าวไม่มีป้ายห้ามนะ
แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าจะเป็นที่สำหรับเครื่องบินขึ้นลงหรืออะไรต่างๆเหล่านี้
ถ้ามีเครื่องบินมาขึ้นลงโดยที่ผู้ตายไม่ทราบ
อันนี้อาจจะเป็นเรื่องการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายได้
คดีนี้ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรก็ต้องรอพนักงานสอบสวน
รวบรวมพยานหลักฐานข้อเท็จจริงและพฤติการต่อไปนะครับ
ก็ต้องดูเรื่องการปิดกั้นพื้นที่หรือเปล่านะครับ
หรือว่ามีการแจ้งลงจอดเครื่องบินหรือเปล่า
มันไปมีจุดผิดพลาดอยู่ตรงไหนนะคะ
เดี๋ยวรอติดตามค่ะสำหรับความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ